ไปที่จังหวัดเลยนะครับมีหนุ่มคนนึงเขาเห็นพ่อเลี้ยงชอบทำร้ายแม่เขาเป็นประจำ
ล่าสุดก็เห็นแม่ถูกทำร้ายเอาปืนยิงกลางกระหม่อมพ่อเลี้ยงแล้วก็มีดฟันคอตายคาบ้านเลยครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมสะเทือนใจเหมือนกัน

ลูกเลี้ยงคนนี้ก็คือนายสุรสิทธิ์ช่างคำอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกตำรวจนี่ก็จับกลุ่มตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาไปก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงคือนายสิริวงพานุรักษ์อายุสามสิบสามปี
คือลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงอายุก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็ถูกปืนยิงกลางหน้าผากกลางกระหม่อมแล้วก็ถูกมีดฟันคอจนตาย
จุดแรกที่พาไปก็คือที่บริเวณต้นตะขบเป็นจุดที่นายสิริวงศ์พ่อเลี้ยงนั้นมีปากเสียงกับแม่ของเขา
นายสุรสิทธิ์ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาเห็นเขาทะเลาะกัน
พ่อเลี้ยงกำลังล็อกคอแม่อยู่แล้วก็ทำร้ายแม่ของเขาอยู่
ก็เลยบันดาลโทษะคว้าปืนแก๊ปยาวจ่อยิงกลางกระหม่อมพ่อเลี้ยงหนึ่งนัดฟุบลงไปกองกับพื้น
แล้วก็ยังไม่หนำใจคุณผู้ชมอันนี้ภาพจำลองนะฮะ
เขาเอามีดพระปาดคอพ่อเลี้ยงอีกรอบหนึ่งจนตาย
แล้วก็เดินเอามีดไปเก็บไว้ในบ้าน
แม่ของผู้ต้องหาก็คือเมียของผู้ตายก็บอกว่า
จริงแล้วเขาอยู่กินกันกับผู้ตายมาสิบห้าปี
นั่นหมายความว่าอยู่กินกับผู้ตายตั้งแต่ผู้ตายอายุสิบแปดนะ
เพราะปัจจุบันผู้ตายอายุสามสิบสามนะฮะ
มีลูกด้วยกันสองคนส่วนคนที่ก่อเหตุนั้นเป็นลูกติดของเธอเองนะครับ
แรกเนี่ยจริงแล้วผู้ตายเนี่ยคือสามีเป็นคนดีนะขยันทำมาหากิน
แต่พอผ่านไป เริ่มติดเหล้าเริ่มติดยาทำร้ายร่างกายเป็นประจำ ที่ลูกทำลงไปเพราะว่าต้องการจะปกป้องเธอ
เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าลูกชายไม่มาคนที่ตายน่าจะเป็นเธอเพราะถูกสามีทำร้าย

ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะแล้วช่วงที่เกิดเหตุพ่อเลี้ยงเนี่ยผลักแม่ลงไปกับพื้นแล้ว
แม่ร้องแล้วเพื่อขอชีวิตขอความช่วยเหลือตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนะฮะ
ได้แต่เอาอาวุธที่พกมาที่ไปหาปลาก็คือปืนนะจ่อยิงพ่อเลี้ยงจนตายแล้วก็เอามีดฟันคอ
แม่ก็ไม่ปล่อย แล้วเขาก็บอกผมทิ้งปืนผมไม่ทิ้ง ทีนี้ก็เลย ล็อกแม่ล็อกแม่แล้วถอยหลังเลย ล้มทีนี้ กระชากกันล้มผมก็ยิงกลัวเขาทำร้ายแม่ เจ็บจนในเจ็บพึง
ความโมโหมันยังใจไม่ทันยังไม่ทันได้ยัง
คิดเลยครับ คือคือเราเข้าใจนะ คือลูกที่เห็นแม่กำลังถูกทำร้ายปางตายบางทีก็

บางทีมันก็เลือดขึ้นหน้าแต่ว่าสิ่งที่ทำมันก็ผิดแหละฆ่าคนตายอะไร
เขาคิดว่ามันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
นี่อันนี้ก็ผู้ตายนะครับ
ส่วนทางคดีตำรวจก็แจ้งห้าข้อหาเลยนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะพกพาปืนและมีดไปในที่สาธารณะนะครับ
แล้วก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหาไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดเลยในวันพรุ่งนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะฮะ